คุณผู้ชมครับ ไปตามกันต่อดีกว่าฮะคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พยายามพิสูจน์ความจริงให้ได้ว่าตกลงแล้ว
เขาพระบาทใหญ่ที่สุโขทัยเนี่ยมีขุมทองโกโบริอยู่หรือเปล่า

คนเท่าคนแก่ในพื้นที่บอกกับเราว่าโอ้โหตอนเด็กเนี่ยลุงเนี่ย
เคยมุดเข้าไปในถ้ำนะ อ่า ใช่
แต่ไม่เจอทองอะไรหรอกแต่ว่าโอ้โหเขาว่ากันว่ามีทองเยอะไปหมดเลย
เพราะว่าสมัยนั้นสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นเคยผ่านแถวนี้
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเขาพระบาทใหญ่ที่สุโขทัยเนี่ย
คือมีถ้ำเนี่ยที่เป็นปล่องเป็นโพรงเข้าไปเนี่ยมากมายหลายทาง
ใช่เมื่อวานนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็พยายามจะมุดเข้าไปในถ้ำ
ออกแทบไม่ได้ ออกแทบไม่ได้จริงจริง เกือบเอาตัวไม่รอด
ต้องให้ลุงเกลี้ยงแกดึงขึ้นมา ใช่ค่ะ
วันนี้ไปต่อนะครับทุกผู้ชมครับเส้นทางนี้ยากนะฮะสูงชันมาก
คุณนฤทธินี่เคยไปภูเหล็กไฟที่มุกดาหารมาแล้ว นะ ใช่ค่ะ
จุดที่น้องชมพู่ถูกนำไปทิ้งเอาไว้ข้างบนแล้วก็เสียชีวิตอยู่อะ
คุณนฤทธิ์บอกว่าที่นี่สูงชันกว่าเยอะค่ะนะ
สูงชันกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้คุณนฤทธิ์ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ไปพร้อมกับลุงเกลี้ยงหรือว่านายสนามพรมเอี่ยมนะครับ
มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงไปด้วยนะฮะ
ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะฮะเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับ
เพื่อไปสำรวจถ้ำบนเขาพระบาทใหญ่ เพื่อจะไปดูว่าลักษณะของแต่ละถ้ำเนี่ยเป็นยังไงนะ
เมื่อวานเข้าไปแล้ววันนี้ไปอีกนะครับ

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามตอนต่อไป
ของคนไทยโบราณด้วยซ้ำครับที่ขุดไว้เพื่อหลบแดดหลบฝนขุดหาข้าวตอกพระร่วง
ข้าวตอกพระร่วงเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นสิ่งของที่ศักดิ์สิทธิ์มีไว้บูชาลักษณะเป็นก้อนหินเหมือนกับสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะคะ
คล้ายกับลูกเต๋าสีสนิมสีน้ำตาลไหม้
ก็จะเจอที่เขาพระบาทใหญ่นะคะ
ข้าวตอกพระร่วงก็คือแร่โลหะชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแร่ไพไรต์นะคะ
จากการสำรวจปล่องเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะหน้าตาข้าวตอกพระร่วงจะเป็นแบบนี้
คาดว่าขุดเพื่อหาเข้าตอกพระร่วงหรือขุดเพื่อหลบแดดหลบฝน
ว่าอาจจะเป็นคนไทยสมัยโบราณเป็นคนขุดด้วยซ้ำ
จากการสำรวจปล่องอากาศที่ชาวบ้านบอกว่ามันมีปล่องระบายอากาศนะคะ
ว่าจะเป็นฝีมือมนุษย์เนี่ยนะคะ
แต่ละปล่องลึกสุดเนี่ยไม่เกินแปดถึงสิบเมตร
แต่ลักษณะถ้ำอยู่ลึกจากปากปล่องสิบสองเมตร
แปลว่าไม่ใช่ปล่องอากาศอย่างที่คิดค่ะครับ
ส่วนที่เข้าใจว่าในอุโมงมันคล้ายกับมีการขุดเจาะฝีมือมนุษย์เนี่ยนะ
เพื่อนำไปสร้างโบราณสถานที่วัดเขาพระบาทใหญ่
ซึ่งลักษณะหินที่วัดพระบาทใหญ่กับหินในถ้ำลักษณะเหมือนกัน
ก็เป็นไปไม่ได้ที่ทหารญี่ปุ่นจะมาสร้างฐานบัญชาการตรงนี้
เพราะเป็นเพียงทางผ่านของกองทัพญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ
หลุมที่เราเห็นเป็นเป็นโพรงใช่ไหมฮะในถ้ำก็จะมีอยู่สองส่วนคือลักษณะของคนโบราณนะฮะที่ขุดเข้าไปหลบแดดหลบฝนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชาวบ้านที่ขึ้นมายุคหลังเนี่ยฮะเขาไปขุดหาข้าวตอกพระร่วงปล่องอะ จากว่าจากระดับระดับพื้นถ้ำที่เรายืนอยู่นะฮะไปถึงปล่องความสูงณจุดนั้นก็ประมาณสิบสองเมตร นะฮะแต่ว่าไอ้ตัวโพรงถ้ำอะ ไอ้โพรงปล่องข้างบนนะฮะความลึกอยู่แค่
มันจะมีความเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่มันจะทะลุถึงกัน
คือปล่องที่เราเห็นจริงแล้วมันคือบ่อน้ำฮะ
คนโบราณเขาใช้ขุดขุดเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้
ด้านบนสรรเขาของเขาพระบาทใหญ่นะฮะ
ก็จะเป็นที่ตั้งของโบราณฐานวัดเขาพระบาทใหญ่นะครับ
ซึ่งการสร้างโบราณสถานก็จะใช้เป็นหิน
ซึ่งเป็นหินประเภทเดียวกันเลยกับที่เราเจอที่หน้าถ้ำ
นี่ฮะ มีท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอกกันนาริศ
อยากเจอทองคำเนี่ยไปเยาวราชก็
พอ ไม่ต้องไปไหนไกลมาก
ทุกผู้ชมครับดูกันเล่นกันแล้วกันนะฮะ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราลองคำนวณให้
ถ้าตามที่ชาวบ้านเขาบอกกองทัพญี่ปุ่น
ทิ้งทองคำเอาไว้ที่ถ้ำเขาพระบาทใหญ่ที่สุโขทัย
ตันเนี่ยสิบสี่ตันก็หนึ่งหมื่นสี่พันกิโลกรัม
ทองคำน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย
มันจะเท่ากับน้ำหนักทองที่เราเรียกเป็นบาท
คูณดูนะฮะว่าจะแทนค่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย

ว่าแล้วพอเป็นเรื่องของตัวเลขเนี่ยนะ
สรุปแล้วเนี่ย น่าจะเป็นมูลค่าเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะ สองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน

หรืออาจจะไม่เจอก็เลยคิดว่าไม่มี

ไม่เจอ ให้หน้าที่ส่งข่าวให้อยู่กับลุงเกลี้ยงไปอีก